เรื่องความเดือดร้อนก่อนกันแล้วกันต้องยอมรับว่ามันก็หลากหลายอาชีพนั่นแหละ
ใช่ ค่ะนะคะ ที่มีปัญหาในช่วงเวลานี้ นะพ่อค้าแม่ค้ารับจ้างร้านอาหารทั่วไป
สถานบันเทิงสถานประกอบการเยอะแยะไปหมดนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งเขาอัดคลิป ค่ะ
ติ๊กต๊อกนะฮะร้องไห้พร้อมกับลูกด้วยนะฮะอายุยังไม่เท่าไหร่
บอกว่าอยากจะหาใครเนี่ยรับลูกสองคนไปเลี้ยงทีเถอะ
เขาไม่ไหวแล้วนะเราตามเจอตัวเขาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเขาเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกย่าง เราตามเจอตัวแล้วนะครับ ค่ะ
อยู่ที่พระนครศรียุธยานะครับ
ชื่อคุณชัยวัดทองมีอายุสามสิบสามปีอยู่ที่วังน้อยพระนครศรีธุยา
ขายพวกหมึกแดดเดียวหมึกย่างอะไรพวกนี้นะครับ
คุณชัยวัดเนี่ยเขาอัดคลิปเนี่ยแหละฮะกอดลูกอยู่นะ
บอกจะหาคนมาเลี้ยงลูกสองคนหน่อยเป็นลูกสาว
มันถึงทางตันแล้วลูกสองคนนี้เรียนเก่งมาก
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีเงินจะจ่ายค่าเทอมนะ
ดงรายได้ก็หดหายหมดนะฮะอัดไว้หลายคลิปนะ
มีคลิปหนึ่งเดี๋ยวลองดูหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ผมฝากหน่อยนะครับผมมีลูกสาวอยู่สองคนนะครับ
น้องสองคนเรียนเก่งมากคือตอนนี้ผมอยู่สู้ไม่ไหวแล้ว
ทำงานก็ไม่ได้ทำค้าขายลงทุนซื้อของมาขายก็ไม่ได้ขาย

มึงไม่ได้เป็นอย่างกูอะ เออ
ไม่รู้หรอกคือกูตันแล้วกูตันหมดทุกอย่างแล้ว
ทำหมดทุกอย่างกูดิ้นหมดทุกอย่างแล้วต้นทุนชีวิตมันไม่เหมือนกัน ใครที่
มีฐานะหน่อย ช่วยรับเลี้ยงเด็กสองคนให้ผมหน่อย ไปต่อไม่ไหวแล้วจริง ผม อย่าดราม่า
คือคนที่เห็นคลิปเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แชร์กันเยอะเลยนะฮะ ค่ะ
หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจโดยเฉพาะการบอกให้ใจเย็น
เพราะเท่าที่ฟังเนี่ยดูเหมือนว่าโอ้โหแกจะคิดสั้นหรือเปล่า
หาคนมาเลี้ยงลูก เราตามไปเจอตัวแล้วนะครับ นะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอคุณชัยวัดนะครับ
อยู่ที่บ้านเช่าที่อำเภอวังน้อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะไปถึงก็เจอว่ากำลังตระเตรียมหมึกที่ลูกค้าสั่งเอาไว้อยู่ ค่ะ
คุณชัยวัดบอกว่า พออัดคลิป แล้วคนเห็นเนี่ยเขาก็สงสาร
หลายคนก็เลยสั่งหมึกเข้ามา บางคนจะโอนเงินมาให้
ใช่ค่ะเขาบอกว่าไม่ขอเปิดรับบริจาคอะค่ะไม่เปิดบัญชีเพื่อรับบริจาคอะไร
ใครอยากจะช่วยก็อุดหนุนหมึกเขาก็แล้วกัน
เห็นไหมคือคุณชัยวัดบอกเดี๋ยวจะหาว่าดราม่า
เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยหวังเงินบริจาคความจริงแล้วผมไม่ไหวจริง
ที่อัดคลิปไปเนี่ยมันอัดอั้นตันใจจริงนี่วันนี้ไปถึงนี่ฮะ
กำลังเอาหมึกเสียบไม้อยู่นะครับเพราะมีลูกค้าสั่งมาแล้วนะ
ก็เห็นจากเนี่ยติ๊กตกติ๊กต๊อกเขาก็เลยอุดหนุนช่วยเหลือกัน
คุณชัยวัดบอกว่าอยู่กันสี่คนนะก็คือตัวคุณชัยวัดกับภรรยา
แล้วก็ลูกสาวสองคนสี่คนพ่อแม่ลูก
ภรรยาเนี่ยทำงานปั๊มน้ำมันที่วังน้อยนี่แหละ
ก่อนหน้านี้ตัวคุณชัยวัดเขาขับรถส่งของ
ทีนี้เขาก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยเบาหวานความดัน
แล้วก็เนี่ยฮะช่วงโควงโควิดด้วยก็เลยต้องออกมานะ
มาเลี้ยงลูกสองคนก็มาทำหมึกพวกนี้ขายนะฮะ
แต่ภาระมันก็หลายอย่างคือตอนที่ลาออกจาก
งานที่ทำอยู่แล้วกะว่าเออจะมาลงทุนขายหมึกย่างเนี่ย
นี่คือเงินทุนก้อนสุดท้าย เช่าหน้าร้านขาย
แรกก็ยังขายได้อยู่วันหนึ่งก็พันกว่าบาท
บาทก็มีหลังเนี่ยพอสถานการณ์โควิด
มันเข้ามาเยอะขึ้นเลิกขึ้นเนี่ยมันเริ่มไม่ดีแล้ว ค่ะ
เหลือห้าหกร้อยบาทต่อวันก็มีล่าสุดเนี่ยพักหลังมานี้
วันหนึ่งได้ไม่ถึงร้อยบาทก็มี ร้อยสองร้อยบาทก็มีนะ
คือมันไม่คุ้มทุนเลยมันก็ไม่ไหวแล้วนะทั้งเหนื่อย
เงินทุนก็หมดหมดหวังก็เลยคุยกับเมีย
บอกว่าถ้ามีคนเอาลูกเราสองคนไปเลี้ยงได้เนี่ยเขาก็จะได้มีคนส่งเสียดูแล
เขาเขายอมรับแล้วคุณชัยวัดเขายอมรับกับเรานะ
เขาบอกว่าเขากอดคอกับเมียเลยนะคุยกันว่าถ้ามีคนเลี้ยงลูกแล้วเนี่ย
เรากินยาฆ่าตัวตายเลยไหม ตัดสินใจอัดคลิปเพื่อหาคนเลี้ยงลูก โอ้โห
สุดท้ายฮะตอนนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนใจแล้วนะ
เพราะมีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะนะเข้ามาบอกว่าให้สู้เยอะ
หลายคนก็บอกว่าผมลำบากกว่าพี่ก็มีเนี่ยแล้วเขาก็อุดหนุนด้วยการสั่งหมึกเข้ามา
สองคนเรียนเก่งมาก คือตอนนี้ผมอยู่สู้
เรื่องภาระหนี้สินผมแบบมันเยอะ
พอเยอะแล้วก็เหมือนแบบถูกกดดันนะครับ
คนเขาจะเอาอย่างนี้เราก็แบบผมหาไม่ทัน
แฟนผมเขาก็มีรายได้แบบประจำเพียงคนเดียวอย่างนี้
ผมก็อยากขายของได้ความคิดผมขายของได้เออก็จะเอามาหมุนใช้จ่าย
แบ่งเบาภาระภายในบ้านบ้าง แต่กลับดูเหมือนแบบว่า
เมื่อตัวเองลงมือทำลงไปแล้ว เป็นเสาหลักของครอบครัว
แต่มันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลยแบบ ไม่อยากจะอยู่แล้ว
ก็มีทุนอยู่ก้อนหนึ่งคือก้อนสุดท้ายแล้ว
ก็เลยตัดสินใจลงกัน พอลงไปแล้วคือวันแรกผมขายได้อยู่
ทั้งที่แบบผมต้องที่ผมไปขายของผมเติมน้ำมันทีสามร้อยอย่างนี้

ว่าจะกอดคอกันกินยาตาย นี่ฮะ
คุณภูริพัฒน์ไปเจอเนี่ยคือช่วงกลางวันวันนี้เองนะ ใช่ค่ะ
อยู่กับลูกภรรยาเนี่ยไปทำงานที่ปั๊ม
ก็ดูเหมือนว่าเขาก็จะมีกำลังใจดีขึ้น
เพราะคนก็อุดหนุนเนี่ยสั่งมงสั่งหมึกเข้ามาเยอะ
ท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ
เพราะว่าเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเราลองโทรไปถามอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเออล่าสุดเป็นยังไงกันบ้าง
ช่วงเย็นวันนี้เนี่ยขายของขายของดีขึ้นไหม
หลังจากคุณภูริพัฒน์กลับมาเนี่ยโทรไปถามนะ
โมงเย็นนี่เองฮะโทรไปหาปรากฏว่า เสียงปลายสายเนี่ย
มันเป็นเสียงเด็กกรีดร้อง แล้วร้องไห้ ค่ะ
บอกว่าไหนพ่อบอกว่าจะอยู่กับหนูจนหนูรับปริญญาไง
เราก็ถามเอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงมันคืออะไรยังไง
แล้วมีคนมารับสายโทรศัพท์คนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเขาก็เห็นข่าวนะ
เขาก็ติดตามข่าวเขาก็อยากจะมาอุดหนุนปลาหมึกของพ่อค้ารายนี้
มาถึงเนี่ยเห็นต่อหน้าต่อตาก็คือคุณชัยวัดเนี่ยไปคว้าไม่รู้ยาอะไรนะ
คว้าใส่มือมากำนึงแล้วก็เอาใส่เข้าปาก
เด็กก็ร้องไห้กันละงมเลยนะฮะ
คือ เท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนกับลูกบอกว่า มีคนมา ยึดรถอะไรของพ่อไปอะไรประมาณอย่างเนี้ย

เพราะว่ามีคนมาเห็นก่อนนี่ฮะ ก็มีอาการปวดท้องนะครับเพราะว่ากินยาอะไรไม่รู้เข้าไป
รู้ว่าโอ้โหยังไงเนี่ย นี่นะคะต้องส่งกำลังใจจริง
ริงนะคะ ใช่ เห็นยังไงเห็นตอนที่เขา กำลังกินยา
ร้องไห้ฟูมฟายเดินเข้ามาในร้านแล้วกินยา
อ๋อ แล้ว พี่มาจากปทุมจะมาซื้อของใช่ไหม แล้วเห็นเขาตอนกินยาเลยใช่ไหมหรือว่า แล้ววินาทีนั้นพี่ตก ใช่
ลูกสองคนก็ร้องไห้เพราะไปดูยา

ใช่แต่ตอนนี้ปัญหาคือโรงพยาบาลนี่ก็จะส่งตัวต่ออีกแล้ว

แล้ว ตอนนั้นตกใจไหมพี่ตอนนั้นกินยา ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ครับตั้งสติได้
ก็ร้องไห้

นี่คือพลเมืองดีที่ไปถึงบ้านพอดี ที่รับสายโทรศัพท์เรา โอ้โห
ตอนเราโทรไปหาคุณชัยวัดแล้วมีเสียงลูกร้องกันอยู่
อันนี้เขาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะ ค่ะแต่ตอนนี้คุณชัยวัดก็อาการปลอดภัยนะคะ
ตามข้อมูลเบื้องต้นนะคะแต่ต้อง ให้กำลังใจจริง
ลูกสาวอีกสองคนนะคะ น้องต้นข้าวอายุเก้าขวบ ครับ
น้องยิ้มอายุแปดขวบนะคะก็ยังต้องอยู่ให้คุณพ่อดูแล
แล้วน้องเป็นเด็กเรียนเก่งมากก็อยากจะให้คุณชัยวัดเข้มแข็ง
คือเชื่อผมเถอะว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะยากดีมีจนเนี่ย
ยังไงลูกก็อยากอยู่กับพ่อกับแม่ของเขานั่นแหละ นะ นะคะ